สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับชิสาอธิบุญญาโชคค่ะ
ช่วงนี้อากาศอยู่ในเกณฑ์ที่ดีฟ้าโปร่งไม่มีฝนนะคะ
แต่ภาคใต้ยังคงมีฝนตกและเสี่ยงภัยธรรมชาติด้วยค่ะ
ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับสภาพอากาศ
ช่วงนี้จะมีลมหนาวจากประเทศจีนที่แผลลงมาปกคลุมประเทศไทย
แต่มีกำลังอ่อนลงจึงทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นราวสององศาเซลเซียส
แต่ดึกถึงเช้าอากาศหนาวเย็นนะคะ
ส่วนภาคเหนือภาคอีสานนั้นจะมีอุณหภูมิต่ำสุดก็จะมีความรู้สึกหนาวเย็นได้
ส่วนกลางวันแดดดีค่ะจะแดดร้อนในช่วงประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า นาฬิกา
ส่วนภาคใต้ตอนล่างนั้นมักจะมีฝนตกนะคะอาจจะต้องระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มกันไว้ด้วยค่ะ
สำหรับค่าเฉลี่ยฝนในวันนี้อยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ส่วนภาคใต้ริมทะเลอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรงดเดินเรือในระยะนี้ค่ะ
อุณหภูมิต่ำสุดระหว่างวันนะคะดอยอินถนนจังหวัดเชียงใหม่อยู่ที่เก้าองศา
อุทยานแห่งชาติภูเรือจังหวัดเลย สิบ องศา และเขาเขียวอยู่ที่ สิบสี่จุดหก องศาเซลเซียสค่ะ
กรุงเทพมหานครโดยรวมแล้วไม่มีฝนนะคะแต่ว่าตอนเช้าจะมีหมอก
อุณหภูมิโดยเฉลี่ยต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส
สูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ
ฤดูหนาวแบบนี้อากาศจะแห้งค่ะและมีลมพัดแรง
ดังนั้นจึงต้องระมัดระวังไฟไหม้ด้วยนะคะ
กลับมาติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกันได้ใหม่